เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปรู้จักกับพันไม้พันหนึ่ง
ที่จังหวัดระยองเขามีชื่อเรียกแปลกเหมือนกันนะครับ

โอ้โหเขาบอกว่าผลของมันเนี่ยนะครับ
ชาวระยองเขาเอาไปทำข้าวราง
เป็นอาหารโบราณของชาวระยองที่สืบทอดกันมานาน

ลูกกลมพวงใหญ่ลักษณะไม่ค่อยคุ้นตาสักเท่าไหร่

เจริญเติบโตอยู่ภายในพื้นที่ตำบลเนินค้อ

ซึ่งเป็นพื้นที่ภายในร้านครัวจันหอม
ที่มีนางนงยาวแสงวิลัยเป็นเจ้าของ
โดยบอกว่าได้ปลูกต้นกระบบไว้สี่ต้น
ความสูงแต่ละต้นประมาณ สามสิบ เมตร

เนื่องจากต้องการอนุรักษ์พันไม้หายากเอาไว้

โดยเฉพาะในช่วงของเดือนกรกฎาคม

ต้นกระบบจะออกดอกหอม
และมีผลร่วงหล่นลงมาเป็นจำนวนมาก

ก็ได้ชักชวนให้เยาวชนในชุมชน
ไปช่วยกันเก็บลูกระบบผลสุก
สาธิตขั้นตอนการนำลูกกระบบ

เมนูโบราณของชาวจังหวัดระยอง
ที่สืบทอดกันมาช้านานให้เราได้ดูกันด้วย
ลองไปฟังเสียงชาวบ้านก่อนจะเริ่มลงมือทำกันหน่อยค ได้แล้ว ค่ะนี่ค่ะ
เอามาตักเอามาทุบแกะแล้วก็จะกลายเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ

แล้วก็เราก็เอามาต้มแกะอีกครั้งหนึ่ง
ให้มันเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะสีขาวแล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้ค่ะ

สำหรับขั้นตอนการคั่วนั้นชาวบ้านบอกว่า
เขาจะคั่วไปเรื่อยจนกว่าเมล็ดกระบบจะสุก
แล้วก็เป็นสีเหลืองมีกลิ่นหอมกำลังดี
ก่อนจะนำไปตำหรือบดให้ละเอียด
สมเกลือเล็กน้อยตำให้ละเอียดอีกครั้ง
ตามด้วยน้ำตาลทรายผสมให้เข้ากัน
แล้วก็ตักใส่กรวยใบตองสามเหลี่ยมที่เตรียมไว้

เพียงเท่านี้ก็จะได้ข้าวรางรสชาติหวานเข็มอร่อยกำลังดีค่ะ

เวลารับประทานก็จะนำไปอุ่นในหม้อหุงข้าวแบบนี้
แล้วนำไปรับประทานกับข้าวสวยร้อน
จะให้รสชาติอร่อยและเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
รสชาติอร่อยหวานนิดเค็มหน่อย

ผู้ใหญ่บ้านตำบลวังว้าบอกว่า
ข้าวรางนั้นถือเป็นเมนูอาหารโบราณ
ของคนเท่าคนแก่ชาวจังหวัดระยอง
ที่นิยมรับประทานกันมานานแล้ว
ซึ่งการทำข้าวรางของชาวบ้านในหมู่บ้าน
ก็ถือเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่ง
ที่ร่วมกันสืบทอดมานานจากบรรพบุรุษเป็นร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ
และยังเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่สามารถถนอมอาหาร
และช่วยเก็บรักษาอาหารให้คงคุณภาพความอร่อย
และยังเก็บไว้รับประทานได้นานด้วย
การแปรรูปการอะไรมันมันยากลำบากหน่อยนึง
เพราะมันต้องใช้เวลาเพราะว่าจากผลสดที่หล่นจากต้นมา
มันต้องไปตากแห้งหรือสมัยโบราณเขา
ทางโบราณก็จะเรียกข่าวลางหรือกะลาง
แล้วเขาจะเป็นเหมือนการถนอมอาหารไว้
เพื่อให้กินได้นานหลายหลายหลายสัปดาห์อะไรอย่างนี้
สำหรับต้นกระบบถือเป็นพันไม้สารพัดประโยชน์เลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะเนื้อไม้ของต้นกระบบสามารถนำไปใช้ในการก่อสร้าง
ผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้หรือจะนำไปเผาเป็นถ่าน
ซึ่งไม้กระบบจะให้ความร้อนได้ดี
ส่วนเมล็ดกระบบนำไปอบหรือคั่วรับประทานเป็นของทานเล่นได้
เนื่องจากเนื้อเมล็ดมีรสชาติมันอมหวาน
มีสรรพคุณบำรุงเส้นเอ็นและไขข้อฆ่าพยาธิในท้องได้ด้วยค่ะ
นอกจากนี้ในเมล็ดกระบบจะมีน้ำมันมาก
ครัวเรือนก็จะนำเมล็ดไปทำเป็นสบู่สมุนไพรและเทียนไข
ที่จะให้คุณสมบัติที่ดีต่อการใช้งานค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน